มีเรื่องราวที่ท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะออกมาถ่ายทอดประสบการณ์
แล้วก็โพสต์เอาไว้ผ่านทางเฟซบุ๊กเป็นเรื่องราวของการมาขอส่วนบุญ
ถึงหน้ากุฏิเลย ท่านบอกว่าเป็นผีเปรตค่ะ ครับ อืม
คุกเข่าขอส่วนบุญค่ะที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์
ตำบลทงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะครับ
พระอธิการธนบดีธรรมธินโนท่านเจ้าอาวาสวัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์
ท่านเป็นคนโพสต์เอาไว้ค่ะอืมท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่ง สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
กำลังนอนหลับอยู่นะคะได้ยินเสียงเหมือนหนูร้อง
แต่เสียงดังมากคือจี๊ดแบบดังเลยอะครับ
ถึงขั้นตกใจตื่น ในใจก็คิดว่าแมวคงไล่จับหนูมา อืม
ก็ลุกขึ้นไปออกไปไล่ พอเปิดประตูออกไป
มองหารอบกุฏิอ้าว ไม่เห็นแมวไม่เห็นหนูไม่เห็นอะไรเลย
ครับ แล้วก็เหลือไปเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่บริเวณลานปูน
หน้าบันไดทางขึ้นกุฏิ คล้ายๆกับคนนั่งก้มหน้าค่ะ
แต่ผมนี่ยาวรุงรังเลยนะ มือสองข้างประนมเหนือศีรษะ
แต่มือคือด้วนทั้งสองข้างไม่มีนิ้วมือค่ะ พระท่านก็เลยถาม ใคร

แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ ค่อยเงยหน้าขึ้น
ลักษณะเหมือนหน้าคนโดนไฟลวกครับแผลผู้พอง
ไม่มีคิ้วตาสีขาวจมูกไม่มีปากยาวมีรูกลมๆที่ปลายปาก
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าตกใจมาก พอตั้งสติได้ก็ถามอีก
ว่าเป็นใครอะ ก็ไม่มีเสียงตอบอีก มีแต่เสียงร้องค่ะ
เสียงร้องจี๊ด แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ ก็ถามใหม่อีกรอบ คราวนี้ท่านถามว่า
ทำบาปกรรมอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
เสียงที่ตอบกลับมาก็เป็นเสียงดังจี๊ดเหมือนเดิมนะคะ
แต่เสียงมันดังขึ้นกว่าเดิมท่านก็เลยบอกว่าไปซะ
แล้วเดี๋ยวจะทำบุญให้ พอสิ้นคำพูดประโยคสุดท้ายว่า
เดี๋ยวจะทำบุญให้เนี่ยนะคะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ลุกขึ้น
แล้วก็หันหลังเดินออกไปครับลักษณะการเดิน
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าแปลกมากค่ะ เดินสี่ขา
สลับกับเดินสองขาเหมือนลิงเดินนะคะ
แล้วก็ก้มหน้าหายไปในความมืด
เพราะว่าเพราะว่า เขาเชื่อว่าเขาเขาคงมาขอส่วนบุญ
คิดคิดอย่างนี้เพราะว่าถ้าเจตนาเข้ามาไม่ดีเนี่ย
ถ้าเขาไม่ก้มหน้าอัตมาก็จะไม่ได้เดินไปคุย
ก็จะก็จะกลับเข้าห้อง เลย
กลัวอะไรเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์เขาเป็นอย่างนั้น
แต่เราเราดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
แต่ว่ามีผมที่ลุงรังยาวนะครับ
แล้วก็ ที่สำคัญคือ
อาตมาอยากอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นเรื่องบุญ
เพราะว่าอัตมานี่ ตั้งมาบวชในพระพุทธศาสนา
ไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าบุญ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าบวชมาได้แปดพรรษานะคะ
ก่อนหน้านี้จำวัดอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดได้สองพันศา
แล้วก็มาจำวัดที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์ที่บ้านเกิดได้หกพันศา
ก็เป็นพระนักพัฒนาคนในพื้นที่ก็เคารพนับถือนะคะ